เป็นตำนานความอร่อยอยู่คู่เชียงใหม่

ค่ะบุกไปที่ร้านเกียรติโอชานี่แหละค่ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนอินทวโรรสอำเภอเมืองเชียงใหม่
ร้านอยู่ด้านหลังอนุสวรีสามกษัตริย์
หรือว่าหลังสารกลางเก่านั่นเอง
ร้านนี้มีถิ่นกำเนิดแล้วก็ได้รับการเผยแพร่มาจากชาวจีนลี
หรือว่าชาวจีนเชื้อสายไหลำหรือไหนาน
เป็นชนชาติที่เขาทำข้าวมันไก่

จุดเด่นของร้านนี้นะคะก็คือ
ไก่ตอนผิวสวยมัน
เนื้อนุ่มเหนียวกำลังดี

ร้านนี้นะคะในชูเกียรติอรโนธยานันท
เป็นเจ้าของร้านแล้วก็สืบทอดมาเป็นรุ่นที่สามแล้ว

เป็นจานเดียวแบบนี้แหละจานละสี่สิบบาท
แล้วก็แบบที่สองคือเลือกเป็นเนื้อไก่สับเป็นจาน

คือถ้าไปกันสักสองสามคนเนี่ยจะสั่งเป็นไก่สับมาจานนึง
ใช่แล้วก็มีให้เลือกขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะคุณชนะ
ราคาตั้งแต่สี่สิบจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลย
ถ้าเราไปกันสามคนก็ขนาดใหญ่นะคะให้คุณชนะเป็นคนจ่าย

ถ้าใครสนใจอยากจะไปทานข้าวมันไก่เกียรติโอชา
คุณผู้ชมค่ะให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะ
ร้านเปิดทุกวันหกโมงเช้าถึงบ่ายสาม
แล้วร้านนี้เขารับจัดนอกสถานที่ด้วยนะ
จัดเลี้ยงที่บ้านคุณจะโทรสั่งให้มาจัดเลี้ยงเพื่อนพนักงานพี่น้องที่ไทยรัฐได้

เย็นพี่น้องที่ไทยรัฐเขายังโอเคเขาทานเองได้

ก็อยากรู้ว่าอร่อยจริงไหม

ไก่สูตรแบบโบราณดั้งเดิมของคนจีนเขา